คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะคือเมื่อวานเนี้ยนักข่าวบอกว่าได้รับการร้องเรียนมาจากนักกีฬาเรือพายจังหวัดนนทบุรี เขาไปแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบห้าที่จังหวัดบุรีรัมย์ เขาแข่งกัน สิบถึงยี่สิบ พฤษภาคม อืม ครับ อ่า
พอไปถึงอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมาถนนสายยี่สิบสี่มีด่านตรวจ ของสภ.ครับอืม หนองบุญมาก
เรียกให้จอดแล้วขอตรวจสอบ
แจ้งข้อหาใช้รถลากจูงโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทีนี้ค่ะทีมนักกีฬาทีมครูผู้ฝึกสอนที่เขาไปด้วยกันเนี่ยนะ
เขาก็พยายามชี้แจงว่าเรือนี้จะเอาไปแข่ง
แข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่บุรีรำ
แต่ตำรวจบอกว่าก็มันผิดกฎหมายต้องปรับเงินสองร้อย
นักกีฬาก็เลยบอกว่านี่ไงมีหนังสือใบส่งตัวนักกีฬานะ
ลงนามโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะ
ไม่ได้โกหกจริงให้ตำรวจดู
แต่ตำรวจบอกว่าจะเอาหนังสืออะไรมาแสดงก็ไม่สนใจ
เนื่องจากผิดกฎหมาย แล้วสั่งปรับเงินเพิ่มจากสองร้อยเป็นห้าร้อย ครับ
ใช่ค่ะ คือเขาจะไปแข่งเขาก็ต้องเอาเรือพายเข้าไปด้วย
ใช่ค่ะทีนี้นักกีฬากับครูผู้ฝึกสอนก็เลยบอกว่า
โอ้โหไปแข่งมาทั่วประเทศไม่เคยโดนจับแบบนี้เลยนะ
ไม่ได้บอกว่าเป็นเพื่อนโชคใช่ไหม ก็เลย เลยโดนเพิ่มไปด้วย ไม่ไม่ กล้า ไม่กล้า บอก ไม่ได้
ไม่กล้าบอกว่าเป็นเพื่อนโชคคือจากสองร้อยโดนห้าร้อยเลยอะค่ะ
แต่พอคนเห็นข่าวนี้ด้วยโอ้โหวิภาควิจารณ์กันเยอะมากนะ
มันกลายเป็นเรื่องดราม่านะทีนี้ค่ะครูผู้ฝึกสอน
ทีมเรือเยาวชนเมืองนนทบุรีนายสยุมภูป้องเสมา
ก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะบอกว่าตัวผู้ช่วยโค้ช
ตัวทีมนักกีฬาเนี่ยเขาก็ลากจูงกันไปอะ
ปกติไปมาทั่วประเทศแล้วไม่เคยไม่เคยเจอแบบนี้
แต่สุดท้ายเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ขอชี้แจงแบบนี้แล้วกันจะได้ไม่ดราม่ากันมากนัก
คือตำรวจเนี่ยไม่ได้ปรับจริงบอกว่าจะปรับห้าร้อยก็จริง
แต่ตำรวจไม่ได้ปรับจริงตำรวจแค่ตักเตือน อืม
ก็ปล่อยให้เดินทางต่อไปพอไปถึงบุรีรำ
เช้าวันถัดไปเนี่ยก็ได้ไปคุยกับตำรวจในพื้นที่
ให้ประสานไปที่ตำรวจสพนบุญมากแล้วก็ทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว
ทางสพนบุญมากก็แก้ไขใบสั่งเป็นแค่การตักเตือนครับ
ก็เลยไม่ได้มีการปรับเงินกันจริงแต่ว่ามันกลายเป็นประเด็นที่
คนพูดถึงกันเยอะเป็นประเด็นดราม่าค่ะเดี๋ยวฟังเสียงครู
เขียนใบสั่งออกมานะครับเป็นเงินห้าร้อยบาทจริง
แต่ว่าไม่มีการยึดนะครับใบขี่แล้วก็ไม่มีการเทียบปรับตรงนั้น

ต่อไปก็ สัญญาว่าจะปรับปรุงรถนะครับให้ให้ถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วก็ยอมรับการตัดสินของเจ้าที่ตำรวจนะครับ
แต่เราก็ยอมรับตรงนี้ว่า
ที่นี่อาจจะเข้มงวดเรื่องการจราจร
ซึ่งอาจจะเป็นผลเสียต่อคนอื่นที่อยู่บนถนนก็ได้

แล้วก็จะกลับไปปรับปรุง
ตรงนี้รถให้ให้สมบูรณ์มากขึ้น
ทางครูผู้ฝึกสอนก็เลยบอกว่า
นามทีมนักกีฬาเมืองนนท์ณตอนนี้ไม่ได้ติดใจอะไรแล้ว
เข้าใจว่าตำรวจเขาทำตามหน้าที่อย่างถูกต้อง
แต่ว่าทีนี้ค่ะทางตำรวจเขาก็ขอชี้แจงนิดหนึ่ง
คือเรื่องนี้เป็นการปฏิบัติตามหน้าที่จริงแหละ
แต่ก็ต้องขออภัยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
กำชับเรื่องของการปฏิบัติงานของผู้ใต้บังคับบัญชา
คือต้องคำนึงถึงสังคมด้วยเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
นักกีฬาเยาวชนกำลังเดินทางไปแข่งขันกีฬา
ตำรวจเองก็ต้องใช้วิจารณญาณในการปฏิบัติหน้าที่
เพราะการกระทำผิดกฎหมายจราจรสามารถเป็นแค่การตักเตือนได้
ถ้ามันไม่ได้แบบโอ้โหเรื่องร้ายแรงไม่ได้ทำผิดแล้วผิดอีกอะไรแบบนี้นะคะ
คือสามารถจากโทษปรับก็เป็นแค่โทษตักเตือนก็ได้
ก็ได้ประสานกันไปแล้วเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะ
ตำรวจก็ได้แค่ว่ากล่าวตักเตือนยืนยันว่าไม่ได้เปรียบเทียบปรับนะคะ
ในเรื่องของการทำหน้าที่ตำรวจก็ทำหน้าที่
แต่สิ่งหนึ่งก็คือได้ ตำหนิจริงทางผู้กลับไปแล้วนะครับ
กับการที่จะกำชับลูกน้องให้ การปฏิบัติหน้าที่
ต้องคำนึงถึงเรื่องของสังคมด้วยนะครับ
ตัวเยาวชนเองก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองก็คือไปเป็นไปแข่งกีฬาเยาวชนที่แข่งที่บุรีรัมย์
ค่ะทางตำรวจก็เลยบอกว่า
ก็ใบสั่งที่ให้ไปก็เอาไปคืนแล้วก็ไปขอรับใบขับขี่คืน
ในช่วงขากลับจากการแข่งขันขากลับก็แวะไปขอคืนนะคะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามเป็นข้อมูลนะคะ
ว่าความผิดเรื่องนี้มันเป็นลักษณะไหนยังไงสอบถามไปที่สำนักงานขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
ซึ่งก็ได้ข้อมูลมาว่าการต่อตัวพ่วงในลักษณะแบบนี้ค่ะ
ต้องมีการยื่นขออนุญาตเป็นรถเพื่อใช้ในการเกษตร
แล้วก็ต้องมีการเสียภาษีตามกฎหมายเหมือนกับประเภทอื่น
ก็เจ้าหน้าที่จะออกเป็นป้ายทะเบียนสีส้มให้เป็นลักษณะของรถพ่วงลาก

คือถ้าเอาตามกฎหมายมันก็ต้องไปขออนุญาตอย่างถูกต้อง ใช่
แต่เรื่องของการพิจารณาของตำรวจก็ต้องว่ากันตามวาระการอย่างที่ท่านตำรวจบอกนะ